ทำดีมันก็ต้องชื่นชม อย่างบ้านสามยอดกุมารเนี้ย โอ้โห
เขาขยันชมกันให้กำลังใจกันอยู่ตลอดตลอด ล่าสุดนี่ ยกแก๊งพ่อแม่และลูกๆถึงสามคนไปตีกอล์ฟจ้า
แต่จะตีดีหรือตีพลาดเขาก็ให้กำลังใจกันแบบนี้
Amazing.
อู้ Good job.

เออนี่งานอวยยศอวยชัยกันชัด
แต่ก็นับว่าเป็นครอบครัวที่หันศา
ละมุนอบอุ่นน่ารักจะไม่เมียว่าไหมล่ะคะคุณผู้ชมค่ะ